คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สองกู้ภัยใจพระพี่บินกับพี่เอกพันธ์ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่กลายเป็นโลโก้ของมูลนิธิกู้ภัยไปเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
และเมื่อวานนี้ค่ะก็เป็นวันครบรอบนะคะยี่สิบปีผู้ก่อตั้งมูลนิธิร่วมกระตันยู
ซึ่งเป็นงานรำลึกนั่นเองโดยปีนี้มีหน่วยงานร่วมสมทบเงินบริจาครวมเป็นเงินมากถึงร้อยล้านบาท
ซึ่งทุกบาททุกสตางค์นะคะพี่บินบอกว่าจะจัดสรรไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนทั่วประเทศค่ะ
ส่วนความช่วยเหลือนะคะผู้ที่เดือดร้อนที่ชาวสุโขทัยต้องเจอกับภัยน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด
มีบ้านเรือนพังเสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
พี่บินและพี่เอกพันธ์ก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด
หลังจากได้ลงพื้นที่และได้เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ก็รู้สึกสงสารจับใจเลยล่ะค่ะ
อันนี้น่าสงสารนะบางบ้านก็ไม่มีที่อยู่เลย
ต้องออกไปอยู่ข้างนอกหรืออยู่บ้านญาตินะครับ
วันนี้ก็อยู่ในระหว่างเยียวยาครับผม
ในคลิปมียายคนหนึ่งที่ตู้เย็น

ต้องใช้แช่ยาแช่อาหารอะไรต่าง

กอดก็คือว่าเขาคิดว่าไม่มีตู้เย็นใช้แล้ว
โอ้ยดีใจอย่างนี้คือสิ่งที่เราอยากว่า
ให้รู้ว่าถ้าเราได้ไปเห็น
จากนี้นะคะพี่บินก็ได้เผยความคืบหน้า
เกี่ยวกับกรณีที่ถูกนายธวัชชัย
อดีตกู้ภัยแอบอ้างชื่อเพื่อหลอกเงิน
ว่านายธวัชชัยได้ติดต่อเข้ามาแล้วนะ

ถึงสิ่งที่ทำลงไปค่ะ
มันเป็นเรื่องที่หนักใจมากเรื่องคดีเนี่ยผมผม ก็เห็นใจทั้งผู้หญิงนะครับที่ว่าโดนหลอกลวง และไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีไม่เหมาะสม และอ้างชื่อผมด้วยนะครับ
ทางผู้ชายติดต่อมาอยากจะขอเจรจา อยากจะขอ อธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไรยังไง เราก็โอเคเพราะวันนั้นเราคุยผู้หญิงฝ่ายเดียวว่ามันอะไรคืออะไร
แต่ตอนนี้เรื่องความคืบหน้าที่ตำรวจจะเรียกเราไปสอบเพิ่มอะไรก็ยังไม่มี แต่ทีนี้จะผู้ชายติดต่อมาทางเราแล้วแต่ก็ขอเวลาสักสองสามวันถ้าผมเสร็จพิธีเสร็จนู่นสร้างงานนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยกัน
เชื่อว่าในสองสามวันนี้นะคะเราจะได้อัปเดตเกี่ยวกับกรณีนี้กับพี่บินอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจว่าสามารถที่จะนำเอารูปถ่ายเอาโปรไฟล์ของพี่บินเนี่ยไปหลอกหญิงสาวแบบนี้ได้จริงๆหรอ
อันนี้ผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเหมือนกันนะ